คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ

ถ้าแมวสี่หัวคือกี่ตัวสี่หูคือกี่ตัว
สี่หูก็สองตัวแต่ถ้าแมวไม่มีหูโดเรมอน
แต่นี่แมวตัวเดียวมีสี่หู

น้องแมวตัวนี้มีสี่หูคุณผู้ชม
หูปกติคือหูใหญ่ของเขาสองหู

หูน้อยโผล่มาด้านหลังหูจริงอีก
ข้างละหูกลายเป็นสี่หูจ้าอ่า
ใครจะเอาไปซื้อเลขก็ว่ากันไปนะฮะ
แมวสี่หูตัวนี้แปลกดี
ผมก็เลยอยากนำมาเสนอข่าว
ชื่อน้องเจ้าคุณเป็นแมวตัวผู้สีดำขาว

เป็นแมวของคุณอนุมาตรหรือคุณเออายุ๓๐
เจ้าของร้านอาหารในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ลูกค้าที่ไปร้านอาหารนี้ก็บอกโอ้แปลกดี
แมวสี่หูแมวสี่หูแมวให้โชคอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณเอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเดิมอยู่ที่กรุงเทพครับ

ที่พิเศษกว่าพี่น้องในครอกเดียวกัน
เพราะเจ้าคุณมีสี่หูจ้า

นำน้องเจ้าคุณมาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ
โดยใบหูทั้งสี่หูของน้องเจ้าคุณเนี่ย

มันน่าจะได้ยินทั้งสี่หูหรือเปล่า

แมวทั่วไปเลยไม่หวงตัวด้วย จับหูก็ได้แมวบางตัวจับหูไม่ได้นะ ใช่ใช่นี่นี่แปลว่าพอเรียกเจ้าคุณหรือเรียกเจ้าคุณแค่เรียกเบา
พอเรียกเจ้าคุณคำเดียวเนี่ย
น้องได้ยินแบบเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณ
ได้ยินเสียงสะท้อนเสียงกล้องอย่างนี้เหรอ สี่หูนะ

ก็มีโชคมีลาบติดไม้ติดมือมาเหมือนกันแหละครับ

น้องเจ้าคุณแมวสี่หูหนึ่งเดียวในประเทศไทยฮะ
ใครสนใจเข้าไปดูความน่ารักของน้องเจ้าคุณเขาได้คุณ

แต่มาดูข้างสี่หูจริง
ทีนี้เราอยากรู้นะอยากรู้จากสัตวแพทย์

เมื่อเช้านี้นายสารวแพทย์ทักดันัยเอี่ยมปาน
ผู้มนวยการโรงพยาบาลสัตว์ผาสุกนะครับ
นำน้องเจ้าคุณแมวสี่หูมาตรวจสุขภาพเบื้องต้น
พบว่าน้องอายุประมาณหนึ่งขวบแล้ว
ตรวจที่บริเวณใบหูพบว่าลักษณะหู
มันเป็นการงอกออกมาเป็นช่อง

แต่ไม่ทะลุเข้าไปถึงโพรง
นายสัตวแพทย์ทักดันัยบอกว่าที่ผ่านมาเคยพบแมว
ที่มีอวัยวะบางส่วนงอกเพิ่มมานะครับ
เช่นอะไรล่ะมือนิ้วอะไรอย่างนี้นะคุณนะหางอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่อาจจะผิดปกติ

ส่วนน้องเจ้าคุณน้ำหนักสามพันเจ็ดร้อยกรัม
ก็ถือว่าโดยรวมสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
แต่ต้องหมั่นตรวจสุขภาพตลอดด้วยนะครับ
มันเหมือนเป็นลักษณะหูออกมาแหละแต่มันไม่ทะลุไปถึงโพรงหูนะ
เจ้าคุณก็จะได้ยินแค่ครั้งเดียว

เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าไอ้ที่ให้โชคให้โชคเนี่ยจะยังไงบ้าง

เดี๋ยวลองดูค่ะ คุณผู้ชมบอกน้ำหนักไง สามพันเจ็ดร้อยใช่ไหม บ้าน เลขที่ก็ไม่บอกมานะนักข่าว ของเรา

อยู่มาได้เป็นอายุแบบ ขวบนึงแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ